ปรากฏว่าถูกแมงป่องที่แฝงอยู่ในพวงลองกองต่อย

คุณเป็นหนึ่งเนี่ยดังมากในอดีต
เดี๋ยวไปดูผลงานเก่าของพี่เป็นหนึ่งกันหน่อยไหม

ตอนนี้ทำงานอยู่ธนาคารกสิกรไทย
แล้วก็พี่เป็นหนึ่งเขาก็ทำเกี่ยวกับการดูแลภาพลักษณ์องค์กร

ทั้งหนังทั้งละคร

ตอนนี้อายุนี่รู้สึกจะห้าสิบเก้าแล้วมั้ง
ใช่ใช่พี่เป็นหนึ่งบอกว่ากำลังจะเกษียณจะหกสิบอยู่แล้ว

ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องราวที่พี่เป็นหนึ่งเขาโพสต์บอกเอาไว้ในเฟซบุ๊คเป็นเรื่องเตือนภัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนกินข้าวเย็นเสร็จ
กำลังจะกินผลไม้ที่เพิ่งซื้อมา
นั่นก็คือลองกองสองกิโลที่อยู่ในถุง
เอามือซ้ายยื่นลงไปในถุงเพื่อหยิบลองกอง
ยังไม่ทันได้หยิบลองกองเจ็บเหมือนโดนมีดบาดที่นิ้วโป้งซ้าย
ก็ตะโกนว่าโอ๊ยตัวอะไรกัดเก็บจังเจ็บจัง
ก็รีบวิ่งไปเปิดน้ำล้างเอาแอลกอฮอลมาล้าง
แต่ยังเจ็บยังปวดไม่หาย
และความเจ็บมันทวีความรุนแรงมากขึ้น
ทนไม่ไหวต้องไปโรงพยาบาล
มันเป็นตัวที่มันรูปร่างลักษณะเหมือนแมงป่องนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าตัวมันเล็กมากถ้าเทียบกับเหรียญเห็นไหมฮะ

มันจะแฝงอยู่ในพวงลองกอง
แต่เดี๋ยวจะมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลองกองเขาเล่าให้ฟังนะว่า
จริงแล้วแมลงนี้มันคืออะไรยังไงกันแน่ นี่เห็นไหม
คือพอคุณเป็นหนึ่งเขาล้วงมือไปหยิบปุ๊บเนี่ยโดนเลย
ใช่ยังไม่ทันหยิบรองกองอะโดนเจ้าตัวนี้ต่อยซะก่อน

ใช่ไปโรงพยาบาลค่ะพี่ชายขับรถพาคุณเป็นหนึ่งไปโรงพยาบาลแล้วมันก็เจ็บที่แผลเจ็บ
ขึ้นมากขึ้นเรื่อยนะคะแต่ที่แผลไม่มีเลือดไหลนะคะ
พิษร้ายแรงกว่าแมงป่องช้างยี่สิบเท่า

ใช่ตัวมันเล็กเนี่ยเออถ้าเทียบกับเหรียญห้าเนอะ
แล้วก็รอดูอาการเพราะว่าความดันนู้นทะลุไปถึงร้อยเจ็ดสิบเหงื่อออกทั่วตัวเลย
คุณหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นเด็กเล็กหรือถ้าเป็นคนชรา
หรือคนไม่มีภูมิต้านทานอาจจะช็อกได้เลยนะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่พี่เป็นหนึ่งนะคะ
ไปถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ก็พี่เป็นหนึ่งบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ทีมข่าวของเราฟังทางโทรศัพท์

ผัดลูกลองกองเลยนะครับ มันเหมือนโดนมีดบาด
อย่างแรงจี๊ดขึ้นมาทันทีโอ้ยแบบมันรู้อืม
มาแต่นี่มันมันมันเหมือนอะไรบาดอย่างแรงมาก

ถ้าประสบการณ์ของพี่เองพี่คิดว่าลองกองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงงั้นแสดงว่าเรากินฮ่องกง
เราก็ให้คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปตรวจสอบดูนะคะที่ตลาดสี่มุมเมืองก็เป็นตลาดผลไม้ที่พี่เป็นหนึ่งไปซื้อรองกองอะค่ะไปคุยกับแม่ค้าขายรองกองนางเพ็ญศรีสุเปรมอายุห้าสิบเก้าขายผลไม้มาสิบห้าปีแล้วแต่ร้านนี้ไม่ใช่ร้านที่พี่เป็นหนึ่งซื้อนะคะแต่เป็นแม่ค้าที่อยู่ในตลาดเดียวกันเขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าแมงป่องหรือที่บางคนเรียกว่าโถไยมันเป็นแมงที่อยู่ในรองกองอยู่แล้วแต่เจอได้น้อยมากเพราะว่าจะพบเยอะก็คือในพวงรองกองที่มีตำเนียหรือกล้ายเน่าแล้วมันจะชอบอยู่ในพวงรองกองที่มีความชื้นถ้าเก็บรองกองไว้ในที่แห้งมีแสงแดดจะไม่มีพวกแมงแบบนี้ก็เลยแนะนำว่าก่อนกินเนี่ยสังเกตให้ดีล้

โต้ใยมัน อ่าแต่เมื่อสักครู่นี้ป้าศรีเพนใช่ไหม บอกว่าโถ ใยมัน บางที่เขาก็เรียกชื่อแตกต่างกันไปนะครับลักษณะลำตัวมันเหมือนแมงป่องแต่ตัวเล็กกว่าสีออกน้ำตาลหรือว่าสีเทามีหางยาวกว่าแมงป่องแต่บางพื้นที่บางจังหวัดอย่างภาคใต้ ภาคใต้บางจังหวัดก็จะค่ะ โถใย มัน เรียกว่าทวยใยมันก็มี อ่า
ชัยมันก็เรียก อ่า มันก็คือตัวเดียวกัน นั่นแหละ เนี่ยมันจะแฝงอยู่ในพวงลองกองนะครับที่ชื้นๆแฉะๆอ่าซึ่ง ทางป้าวินเองบอกว่าก็ไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันมากนะเพราะตัวป้าเองก็ไม่ได้กังวลอะไร แต่ มันก็คือคล้ายๆกันแหละ แล้วแต่ออกเสียงอะอืมอืม
เขาเรียกโต๊ยายมัน ไม่ใช่แมงป่องไม่ใช่ถ้าแมงป่องตัวจะใหญ่กว่านี้แล้วตัวจะสีดำดำ
แต่ตัวยายมันมันจะสีครีมครีม แล้วเสร็จแล้วตัวเจ็บมาก ป้าเคยถูกหลายรอบแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ที่ที่ใต้บ้านอยู่กับในเป็นบ้านพลุปีเป็นหมู่บ้านนะและบ้านเก่าโอ้โถยายมันเยอะมาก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
ค่ะแล้วก็บางทีขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วยจะแพ้มากแพ้น้อยยังไงนะคะ